ล็อตแรกออกมาหมายจับสามคน
จับในวัดได้ละคนนึงเหลือกุมารขาวกุมารดำ
คุณผู้ชมความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุมตัวกุมารดำได้แล้วด้วย
กุมารดำนี้ถ้าตามการข่าวสำคัญมากนะ

ใช่ค่ะแล้วจังหวะที่คุมตัวได้เนี่ยให้เจ้าเอ่อให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหตุการณ์นี้พร้อมๆกันหน่อยค่ะ ครับ ครับ ยืนยันเดี๋ยวอย่าเพิ่งจ้ะใจเย็นใจเย็นจ้ะใจเย็นแป๊บนึงเดี๋ยวได้คุยเดี๋ยวได้คุยแน่นอนจ้ะใจเย็น ชี้แจงหน่อยครับพี่ ชี้แจงหน่อยว่าไม่ได้ทำผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรอกครับ
โอ้ได้ยินไหมคะผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรอกครับ
ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ
อันนี้ตอนที่คุมตัวกุมารดำ

ตัวมาลงจากรถเพื่อที่จะพบกับเจ้าหน้าที่
นี่ชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยฮานุมานเนี่ยนะคะ
คุมตัวนายออดมาที่สพดงละครที่อำเภอเมืองนครนายก
เมื่อตอนประมาณสิบโมงสี่สิบที่ผ่านมาค่ะ
แล้วพอมาถึงปั๊บเจ้าหน้าที่ก็รีบพาตัวกุมารดำไปในห้องสอบ

จนถึงตอนนี้คุณผู้ชมเที่ยงเกือบจะบ่ายโมงเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงสอบเครียดกุมารดำอยู่เลยนะคะ
แล้วมีญาติมีลูกสาวรอให้กำลังใจ
บอกกับสื่อสั้นว่ากุมารดำไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ด้วย
เดี๋ยวดูจังหวะช่วงที่นักข่าวพยายามเจาะไมค์ถามหน่อยค่ะ
โชค พี่ประสบโชคไม่มาช่วยไม่มาช่วยเหรอครับ แต่ข่าวก็ดังอยู่นะคะ เป็นไปได้เหรอครับที่เขาไม่ทราบเลยครับโดนหมายเรียกครับพี่ ขออนุญาตนะคะจะ พี่ประสบโชคให้คำแนะนำยังไงบ้าง แต่หมายออกมันชัดเจนว่าเขาทำอะครับคุณแม่ อะเดี๋ยวก็รู้เองแหละทำหรือไม่ทำเดี๋ยวก็รู้เขาบอกว่าชื่อผู้ชายพอก็ยังบอกว่า

เราเป็นแค่พี่ขออนุญาตค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว

ใช่ค่ะแล้วทางทนายความส่วนตัวเนี่ยนะคะ
ที่พากุมารดำมามอบตัวก็ยืนยันนะ
ว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้

แล้วก็ถามทนายเหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมเพิ่งจะมามอบตัวล่ะ
ซึ่งทนายบอกว่าที่ผ่านมาไม่รู้
คือทางตัวกุมารดำเองเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าตัวเองถูกออกหมายจับ
แต่พอมารู้ว่าถูกออกหมายจับเพิ่งรู้เมื่อวาน
วันนี้ก็เลยรีบเดินทางมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ

เพราะว่าเขาเลี้ยงปลาอยู่อยู่ที่บ่อตลอดครับ
ครับ อะไรตัดสินใจให้ทำให้เข้ามา ติดต่อเข้ามอบตัว อ๋อก็โดนหมายหมาย
หมายหมายจับก็เลยต้องมามอบตัว
เพราะว่าจะได้มาต่อสู้คดีกันเพราะว่า
ครับได้พูดคุยกับเขาเขาเขาบอกฝากบอกผ่านพี่ว่ายังไงบ้าง

ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ

นี่ค่ะคุณผู้ชมได้ยินที่ทนายบอกใช่ไหม
ว่าพากุมารดำมามอบตัว
แต่ทางฝั่งตำรวจค่ะผู้กำกับสพดงละคร
บอกกับสื่อเลยว่ากุมารดำเนี่ย
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะไม่ใช่การมอบตัว
ซึ่งเรื่องนี้คำว่าจับกลุ่มตัวกับมอบตัว

แล้วก็ตอนนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานก่อนนะคะ

ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าตำรวจพยายามที่จะปิดคดีให้ได้นะครับ
ก่อนหน้านั้นมีการออกหมายจับตามหมายจับของศาลจังหวัดนครนายก
คนก็คือ หนึ่ง นายธวัชชัยศรีชาญหรือว่าวัด
ผู้ต้องหาที่น่าจะเป็นคนที่ไปสับเปลี่ยนรถนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นตำรวจเข้าไปบุกยึดอาวุธปืนกระสุนอะไรต่าง
คาดว่าเป็นผู้ต้องหาที่เป็นคนสนิทกับนายประสบโชคอดีตนายกอบตนะครับ
แล้วก็ยังสนิทกับนายรัฐพลกับนายภูริวัฒน์หรือกุมารดำกุมารขาวเนี่ยแหละฮะ
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนะฮะก็คือนายภูริวัฒน์นิ่มเรืองหรือว่าออด
ฉายากุมารดำวัยห้าสิบสองปี
จับกลุ่มได้เรียบร้อยแล้วคนเมื่อกี้นะครับ
ส่วนคนที่สามคือนายรัฐพลตันสุวรรณหรือว่าบิ๊กคือกุมารขาว
อายุ สามสิบห้า ปีที่เชื่อว่าเป็นคนขับรถ

ก่อนหน้านี้นายวัดยอมเปิดปากรับสาภาพนะครับ
จะเปิดปากเมื่อวานในช่วงบ่ายนั่นเอง
ก่อนที่ก่อนหน้านี้เขาปฏิเสธนะ

จากความไม่พอใจการเข้าตรวจสอบแพร่ลอยน้ำ
ของนายยกอบตคนปัจจุบันก็คือดรยานกร
แล้วก็เคยให้การไว้ก่อนหน้านี้ว่าแพร่ดังกล่าวเนี่ย

คนสนิทของอดีตนายกอบตคนสนิทของนายประสบโชค
นำไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวทำธุรกิจร้านหมูกระทะ
มันก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง
หลังจากที่มีการถูกตรวจสอบนะครับ
โดยหลังก่อเหตุนายบิ๊กที่ตอนนี้ตำรวจกำลังตามไล่ล่าอยู่
ก็คือนายรัฐพลตันสุวรรณรัฐหรือว่าบิ๊กฉายากุมารขาว
ก่อเหตุเสร็จแล้วนะครับได้นำปืนไปฝากไว้
ที่นายออดหรือว่ากุมารดำนะครับ
จากนั้นกลับไปเอาปืนคืน
เพื่อนำไปทิ้งแม่น้ำนครนายก
บริเวณหลังบ้านของนายบิ๊กเพื่อทำลายหลักฐาน

ค้นหาอาวุธปืนอากาศนั้นได้นะครับ
ซึ่งถือว่าคำให้การของนายวัดผู้ต้องหาที่ถูกจับคนแรกเนี่ย

ติดตามตัวผู้ร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
อันนี้เมื่อวานเขาไปค้นกันถึงที่ชนบุรีด้วยนะ
ใช่ค่ะข้ามพื้นที่ข้ามจังหวัดอะไรไปเลยนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนึงที่กำลังตามรวบตัวอยู่
ก็คือกุมารขาว
กุมารขาวก็คือนายรัฐพลตันสุวรรณนะครับ

ล่าสุดมีข้อมูลว่าหลบหนีเข้าไปในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
โดยนายกอบตบางสมบูรณ์คนปัจจุบัน
ก็คือดรยานกรให้ข้อมูลคร่าวว่าตอนนี้
นายบิ๊กได้รับความช่วยเหลือจากนักการเมืองที่มีอิทธิพล

จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะฮะ
หลายคนสงสัยทำไมมีฉายากุมารขาวกุมารดำนะครับ
คือดรยานกรคนที่เป็นนายกอบตปัจจุบัน
ที่ถูกถล่มยิงและรอดชีวิตมาได้เล่าให้ฟัง
บอกว่าคนกลุ่มนี้เขามีกลุ่มไลน์เฉพาะของเขานะครับ
ในกลุ่มไลน์ก็จะมีกุมารขาวคือนายบิ๊กนายรัฐพลเนี่ยนะฮะ
มีกุมารดำนายออดนายภูริวัฒน์เนี่ย
และมีอดีตนายกที่แทนตัวเองหรือมีฉายาว่าพ่อ
พ่อจะคอยถามกุมารขาวกุมารดำลูกทำอะไรกันอยู่
เขาใช้สื่อสารกันแบบนั้นแน่นแฟนกลมเกลียวยอมตายแทนกันได้
ทำอะไรเพื่อกันได้เขามีความผูกพันกัน
ใช่เวลาไปไหนเนี่ยคือเขาไปกันเป็นคู่ไงคะ
แล้วทีนี้ก็เลยต้องไปถามว่าเอ๊ะแล้วอดีตนายกล่ะนายประสบโชค
คือยังไงบ้างเพราะว่ามีข้อมูลเชื่อมโยง

แต่ก่อนหน้านั้นเขาก่อนหน้านั้นเขาปฏิเสธทุกอย่างนะ

ใช่แต่ทีนี้พอนักข่าวของเราพยายามถามถามทางนายประสบโชค

ยังไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนี้ด้วย
ตำรวจบอกพยายามจะปิดคดีให้ได้
ภายในสัปดาห์นี้หรือไม่ก็ต้นสัปดาห์หน้า